เป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูว่า
เป็นเหตุการณ์ชนแล้วหนีหรือเปล่า

ไปดูนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไปดูคลิปหน่อยครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะนี่มาแล้วครับ

ผู้หญิงขับรถมอเตอร์ไซค์มาไปชนท้าย
เธอก็พยายามดึงตัวเองออกมาจากรถเก่งที่เธอไปชนท้าย
คือถูกต้องรถเก่งเขาจอดเขาอยู่ดีดี ใช่
เขาจอดอยู่เลนซ้ายสุดรถมอเตอร์ไซค์ก็ขับมาเลนซ้าย
ข้างขวาก็ว่างก็ไม่ไปก็ไปชนเขาแล้วติดอยู่อย่างนี้
ตู้มพยายามดึงอยู่พักหนึ่งติดอยู่อย่างนี้ฮะ
ดึงไปดึงมาอ้าวสำรวจความเสียหายดูซินานพอสมควรนะ
สุดท้ายเขาก็ดึงรถเขาออกมาจากรถเก่งได้
แล้วเธอก็ค่อยถอยออกมาจอดห่าง
จากนั้นยังไม่หนีนะควักมือถือขึ้นมา
ถ่ายรูปซิรถเราเสียหายยังไงรถเขาเสียหายยังไง
ก้มเงยแล้วก็ถ่ายทะเบียนรถของเขา
จากคลิปตอนแรกเหมือนจะเหมือนจะรอเจ้าของรถ
แต่ก็เอ๊ะลังเลยังไงเอาถ่ายดูซิรถเขาเสียเออ
หรือยังไงอ้าวเสร็จปุ๊บเหมือนเหมือนลังเลอะฮะเห็นก
เห็นกล้องด้วยยังไงดียังไงดีสักพักหนึ่งเอาไปดีกว่า

เจ้าของรถเก่งเขาเขาเอามาโพสต์แล้วเขียนว่า
แบบนี้เรียกว่าชนแล้วหนีไหม
คุณผู้ชมช่วยคิดซิว่ามันชนแล้วหนีหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ

ยังไงถ้าเจ้าตัวรู้ตัวแล้วหรือมีใครพอจะทราบว่าเป็นใครทักมาได้ครับ
คุยกันเองโดยที่ไม่ต้องมีตำรวจมาคุยน่าจะง่ายสุด
หลายคนเข้าไปโพสต์ต่างก็บอกว่าเมามาหรือเปล่า

ร้านเหล้าด้วยก็สอบถามไปยังผู้โพสต์แล้วเขาบอกว่าตอนนี้นะ
คู่กรณียังไม่ได้มีการติดต่อมาแต่เห็นจากคลิปว่าได้มี
การถ่ายรูปรถเขาเอาไว้ด้วยซึ่งถ้าเกิดเจ้าตัวเห็น
ข่าวนี้ติดต่อมาได้นะครับนะคงจะคุยกันได้
เพราะว่าดูแล้วก็คงไม่ได้มีการตั้งใจชนอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่า
ไม่ทราบอาจจะเมามาด้วยนะเธอเองก็คงจะบาดเจ็บเหมือนกัน
เพราะว่ากระแทกแรงเหมือนกันยังไงก็ไปคุยกันกับเจ้าของรถละกัน
เจ้าของรถก็คือแบ่งรับแบ่งสู้นะไม่ได้บอกว่าจะไปว่าผู้หญิงคนนี้
หรือว่าไปกล่าวหาแต่เพียงเอาภาพนี้มาโพสต์เพื่อที่จะตั้ง
คุยกัน ไหนก็ถ่ายรูปความเสียหายกันไปแล้ว มาคุยกัน
ในมือถือคุณมีรูปผมอยู่แล้วนี่รูปรถผมนี่มาคุยกันมาคุยกัน